อืมเราเป็นผู้ที่มีเป็น
มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลายาวนาน

ชาวนาแห่งชาตินะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ
ลำดับแรกก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่าน
สถาบันเกษตรกรระดับเขตที่รางวัลเมื่อสักครู่นี้
ผมเห็นแววตาท่านแล้วเออผมก็ถามบ้างว่า
เป็นไงฝนตกมาก็ยัง ท่านบอกก็ยัง
ท่านรอผลเทียมผมอยู่อะ ผมก็บอกเดี๋ยวให้รัฐมนตรีเกษตรไปทำนะ อีกคนหนึ่งก็บอกเอาละตอนนี้ผมทำทุก
ฝนตกฝนตกฝนตก ถึงแม้จะขัด
ไปตกตรงที่คนไม่อยากจะได้มากนัก
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงนึกอยู่เสมอนะครับ
ทั้งเขตทั้ง บุคคลทั้งอะไรล่ะ รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับทั้งสี่สาขา อันนี้ก็เป็นกำลังใจนั่นแหละนะให้เกษตรกรได้ได้มีกำลังใจในการ ปลูกข้าว
แล้วก็ได้อุทิศตนเพียรพยายามมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะ แล้วก็ข้าวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกินในประเทศ
ข้าวนำมากินต่างประเทศด้วย วันนี้ถึงแม้เราจะบอกว่าเราผลิตข้าวได้เยอะนะ
ส่งข้าวออกได้เยอะนะแต่ต้องมาดูที่ว่าเอ๊ะเขาเอาไปทำอะไรนะ
ก็ต้องไปวิจัยตรงนั้นด้วยนะครับเขาก็กินทั้งสองข้าวนั่นแหละ นะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเข้าไปผสมโน่นผสมนี่ไปมันก็เลยทำให้มันมีการแข่งขันกันได้ง่ายขึ้นนะครับ
บางทีเขาก็ไม่ต้องการข้าวที่อะไรล่ะที่มันแตกต่างมากนักราคาสูงมากนัก
แต่เราก็ต้องทำทั้งสองอย่างนั่นแหละนะข้าวให้ตรงความต้องการตลาดนะครับ
เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยกำลังใจให้คนไทยในวันหน้าว่าเรายังไง
เราก็ไม่อดตาย วันหน้าโลกอาจจะเปลี่ยนแปลงหลายประเทศในโลกที่เคยปลูกข้าวได้
เขาจะปลูกไม่ได้ เพราะน้ำมันน้อย เพราะอะไรอากาศเปลี่ยนแปลง
แต่เราต้องเตรียมมาตรการรองรับความเสี่ยงเหล่านั้น นะ
มันถึงไปสู่มาตรการต่างๆของกระทรวงเกษตรของรัฐบาลที่ออกไปหลายมาตรการ
เป็นสิบมาตรการนะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรการช่วยเหลือบ้าง
บรรเทาความเดือดร้อนบ้าง แต่ที่สำคัญก็คือเราเพิ่มการสร้างความเข้มแข็ง
ในภาคการเกษตรโดยเฉพาะยิ่งการปลูกข้าวนะครับ
ซึ่งมีหลายอย่างไม่ด้วยกันไม่ใช่ปลูกข้าวปลูกข้าวขายข้าว
ไม่ใช่แค่นั้น มันต้องมองกลไกต่างๆที่ที่มันร่วมกันมาด้วย
เพราะมันยึดโยงกับระบบเศรษฐกิจของชาติของประเทศนะครับ
ถ้าเราทุ่มเทอะไรไปมากเกินไปตรงนี้ตรงนั้นก็เดือดร้อน
กิจกรรมอื่นของก็เดือดร้อนอีกนะ
เกษตรกรก็มีทั้งปลูกข้าวอะไรทำไร่ทำนาทำสวน สวนพืชผักผลไม้มีหมดนะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องนึกถึงคนอื่นเขาด้วยนะ
ในส่วนของการให้ความสำคัญนั้นทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะ
เราต้องการยกระดับรายได้นะด้วยการส่งเสริมการเพาะปลูกข้าว
ให้มันตรงกับความต้องการของท้องตลาดให้ทุกคนมีรายได้ที่ดีขึ้น
มีช่องว่างในเรื่องของการต้นทุนการผลิตนะ
ปัจจัยในการผลิตจากที่กระทรวงเกษตรกำลังมีมาตรการอยู่เนี่ย
เรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนี่ยทางราชการก็ทำได้จำนวนหนึ่ง
เพื่อทำเมล็ดพันธุ์แล้วก็เข้าขึ้นมาเสริมให้กับกรมการข้าวเขาด้วยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำสองอย่างเราหวัง

ท่านก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

ผมเคยพูดหลายครั้ง วันนี้ก็ขออนุญาตพูดสักนิดหนึ่งว่า
เราจำเป็นต้องปรับตัวเองให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบันนะครับ

ไม่ใช่เฉพาะปลูกข้าวเนี่ยทุกเรื่องทุกอย่างทุกมิติ
คนไทยต้องปรับเปลี่ยนทั้งหมด
นะไม่งั้นเราก็จะติดกับดักตัวเองอยู่แบบนี้

การทุจริตมันเจือกชิด

ไม่ว่าจะเรื่องของการดำรงชีพสังคมอย่างเท่าเทียมยังไง

เหมือนกับแกะอะไรสักอย่างเชือกที่มันปมๆอยู่ทั้งหมด
ประเทศไทยมีเชือกเป็นกลุ่มเลย มีปมไม่รู้กี่ร้อยปม
วันนี้รัฐบาลนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ
ในเรื่องของที่ดินทำกิน การเพิ่มรายได้ การเข้าถึงแหล่งเงินทุน
นะปุ๋ยเป๋ยแล้วแต่เมล็ดพันธุ์นะ
ควบคู่กับการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ควบคู่กับใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาข้าวและและชาวนาของ
เราต้องทำยังไงให้วิกฤตนี้เป็นโอกาส
โอกาสคืออะไรโอกาสในการที่จะปรับวิธีการในการปลูกพืช
ทำไงที่ดินจะน้อยใช้ที่ดินให้น้อยลง แล้วได้ผลผลิตต่อไร่มากขึ้น
ใช้น้ำให้น้อยลงนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับอะไรล่ะปริมาณน้ำฝนที่เรามีอยู่ ปริมาณน้ำที่เก็บกักที่มีอยู่นะครับ
ฝนตกน้อยแล้วก็น้อยมากในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาในปีนี้แหละ
นะมันก็ไปลงตรงโน้นตรงนี้บ้างอะไรที่ผ่านมา
เพื่อจะให้ลงให้ทั่วถึงมันก็ต้องใช้เวลานะ

แต่มันทำให้การพัฒนาแต่ละอย่างมันมันติดไปหมดเล
นะเราก็ต้องมาเผื่อแผ่แบ่งปันจัดระเบียบให้ได้
แต่วันนี้จัดระเบียบยังไง ทุกคนจะได้พึงพอใจ
ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงภายในของตัวเองนะครับ
ผมทราบดีว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงที่ผ่านมา

เกษตรกรทุกคนชาวนาทุกคนมีความอดทนสูง

ถ้าฝนไม่มาปลูกข้าวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ก็โดนไปรับจ้างแรงงานนู่น

ให้เขาไปลูกหลานไปทำนา

ลูกหลานไปหาเงินมา แล้วมันพอเพียงไหมล่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปดูที่ว่าเออทำยังไงจะมีอะไรมาเสริมบ้างในพื้นที่ของท่าน
ถ้ามันทำนาไม่ได้หรือฝนมันแรง

มีมีเขาเรียกอะไรนะ
จ้างงานสร้างงานในพื้นที่เช่น
อะไรการแปรรูปอุตสาหกรรมขนาดเล็กอุตสาหกรรมสีเขียว
ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของไทยเรากำลังสร้างอยู่

เน้นเรื่องน้ำปลูกข้าวให้มากมากมาก
มันแล้วแปรรูปพัฒนาก็ไม่มี
ไม่ได้สร้างนวัตกรรมก็ต้องขายข้าวไปแข่งเขาอยู่แบบนี้
แล้วเราขายแข่งเขาไม่ได้มากนักเพราะต้นทุนเราสูง

จริง ๆ แล้วผมว่าเขาเอาไปไปจากเรา
นะเพราะเราเป็นคนที่เป็นเป็นประเทศที่พัฒนาเรื่องข้าวมานานแล้ว

เพื่อจะรองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ

ได้จัดทำโครงการเรื่องแผนการผลิตข้าวและตลาดข้าวแบบครบวงจร

บูรณาการบ้างไอ้อะไรต่อเนี้ยนะ
คำว่าบูรการบางทีผมจะไม่อยากพูดเลย
มันพูดมานานแล้วหลายปีแล้ว มัน
บอาการเนี่ยมันต้องบูรณะใหม่อะเหมือนอะไร
ก็ต้องทำใหม่บูรการใหม่บูรการประชาธิปไตยมันเข้มแข็งขึ้น
ไม่ใช่เป็นแบบเดิม ขัดแย้งนะแตกต่างรายได้มันแตกต่าง
ไม่มีรายได้ที่เพียงพอเท่าที่ควร ไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีมันเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะ
นะเพราะนั้นมาอยู่ที่การบริหารประเทศภายใต้อะไรอำนาจที่เราได้มอบให้เขาไปแล้ว
ในเมื่อเรามอบอำนาจเข้าไปแล้ว เราต้องเป็นคนกำหนดได้ว่า เออเขาจะต้องทำอะไรให้กับเรา
ไม่ใช่ให้เขามาชี้นำเออทำนี่ทำโน่นทำตามนี้จะได้นี่ได้โน่นแล้วคนอื่นเขาไม่ได้จะทำยังไง
อย่าลืมว่าเราไม่ได้มีเฉพาะคนชาวนา ประเทศไทยมีคนอยู่เกือบเจ็ดสิบล้านคนแล้วนะ

ไปดูตรงนี้ไม่ใช่ข้าวจะดีอย่างเดียวไม่ได้
มันต้องไปดูธุรกิจการค้าเกี่ยวกับข้าวด้วย
เพราะเราก็จะไปเก็บภาษีบริษัทเหล่านั้นนะ
พอข้าวมันขายได้น้อยไอ้นั่นก็ได้น้อย

มันน้อยหมดอะทุกอย่างมันเป็นผลพวงที่มันเชื่อมโยงกัน
เราต้องมองอย่างนี้นะ ประเทศไทยมักจะมองเป็นเสี้ยวๆ
การแก้ปัญหาของรัฐบาลที่ผ่านมาก็ง่ายดี
แก้เสี้ยวนี้เสี้ยวนี้จบปีหน้ามาใหม่ มันก็อยู่อย่างเงี้ยวนติดกับดักอยู่แบบนี้ เงินก็แทนที่จะพัฒนาไปอย่างอื่นไป
ไม่ได้เลย เพราะติดอยู่อย่างเงี้ย ชาวไร่ชาวนายากจน ไม่ใช่ผมใจร้ายนะ แต่ผมคิดว่า ถ้าผมผมทำแบบนี้วันนี้